อันนั้นก็เสียใจด้วยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แต่ว่าข่าวต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของการให้โชคนี่แหละครับ

คุณผู้ชมก็ดูแล้วก็คิดเอาว่าจะทำอย่างไรกับสิ่งที่เราได้เล่าให้ฟัง
เริ่มดูที่ผู้หญิงท้องแก่คุณผู้ชมไปคลอดกลางบ้านของตนเอง
ชาวบ้านก็บอกว่าถ้าเกิดว่าใครคลอดลูกในบ้านจะมาให้โชคนะครับ
ไปดูกันหน่อยนะเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ไปดูที่กู้ภัยธรรมรสมีมณีรัฐนะฮะ
เดินทางไปที่บ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับแปดสิบเอ็ด บ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับแปดสิบเอ็ด นะครับ
หมู่ที่ หก ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับนะฮะทันที
ที่มีการแจ้งก็รีบเดินทางไป
พอไปถึงพบนางสาวสุกัญญาเกษมยุนอายุยี่สิบสองปี
สภาพนี่ตกใจมากเลยเพราะว่าเด็กเนี่ยคลอดออกมาแล้วครับ
มีชาวบ้านอุ้มเด็กทารกอยู่เป็นเพศชายส่งเสียงร้องอยู่
ก็ประสานทีมแพทย์ของโรงพยาบาลชนบุรีไปช่วยตัดสายสดือครับ
แล้วก็นำตัวทั้งแม่ทั้งเด็กนั้นส่งโรงพยาบาลก็ปลอดภัยทั้งคู่

ขณะกำลังแต่งตัวจะไปโรงพยาบาล
ก็ไปเรียกรถของเพื่อนบ้านข้างห้อง

พอเดินกลับมาเห็นอ้าวเด็กกองอยู่กับพื้นแล้วอะครับ
เด็กออกมาเองทำอะไรไม่ถูกเลย
ไม่คิดว่าลูกสาวจะคลอดลูกง่ายขนาดนั้น
อันนี้คือแม่ของผู้หญิงท้องแก่นะบอกว่า
ไม่คิดว่าลูกสาวจะคลอดลูกออกมาแบบนั้นนะครับ

ก็เลยแบบคลอดออกมาแบบโดยที่แบบไหลออกมาเลยอะไรแบบนี้นะฮะ
ไปฟังเสียงคุณแม่ของผู้หญิงที่คลอดลูกหน่อย
แม่ทำอะไรอยู่ครับ แม่เขายืนแต่งตัว เตรียมเตรียมจะไปโรงพยาบาล ก็ไปเรียกรถบ้านนู้น ค่ะ ยืนแต่งตัว อ๋อ คือปวดท้องแล้วใช่ไหม แต่ไปไม่ทันอะไร
แน่นอนพอเป็นเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาชาวบ้านก็แน่นอนหา

เพราะว่าคนคลอดลูกมันคือเรื่องดี

ก็เลยพาไปดูเอาบ้านเลขที่ไปเสี่ยงโชคกัน
ก็ เก้าสิบห้าทับแปดสิบเอ็ด นะครับ
คุณผู้ชมต่อกันที่จังหวัดกำแพงเพชรกันหน่อยนะคะ
คนที่เขานิยมตัวเลขเขาก็พากันไปที่วัดค่ะ
วัดน้ำดิบตำบลหนองปริงอำเภอเมืองกำแพงเพชรไปทำไม
ไปทำไมที่นี่เขามีงานทอดกระถิ่นค่ะ
แล้วก็อันเชิญท่านขึ้นไปประดิษฐานที่วิหารที่กำลังเกาะสร้าง
แต่จุดที่ประชาชนนิยมไปกราบไหว้ขอพรมากที่สุด
อีกจุดหนึ่งก็คือเทพกุมารแก้วปิ่นเพชร
คุณคะเทพกุมารแก้วปิ่มเพชรเนี่ยมันมีขันน้ำมนต์อยู่ด้วย
แล้วคนเนี่ยก็ไปส่องไงไปส่งว่าเอ๊ะกุมารเนี่ย ให้น้ำตาเทียนหยดลงไป
เป็นเลขอะไรหนอ

ดูกันสิดูกันหน่อยสิ

ฟีดภาพไว้ก่อนนี่เลขอะไรเนี่ย อุ้ย

ขึ้นอยู่กับดวงท่านเลยค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ
ใช่ไปค่ะคุณผู้ชมลงกันค่ะ
ลงใต้ไปนคร เดี๋ยวอ่านี่นี่

หลังจากที่ทางวัดเขาพระทองอำเภอชะอวดเนี่ย

หรือรูปเหมือนหลวงพ่อองค์ใหญ่แบบโบราณ

ในวันที่ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา

เมื่อพระพุทธศรีวิชัยสิริมง
นิมิตพิชิตมารเดินทางถึงเขาพระทองเนี่ยนะคะรวมถึงเลขทะเบียนรถกระบะที่บรรทุกองค์รูปหลวงพ่อองค์ใหญ่แบบโบราณ
ไปตีเลขกันใหญ่เลยก็ไม่ต้องตีหรอกก็เอาไปซื้อเลยอะ อืมเขาบอกว่าน่าจะให้โชคให้ลาบเหมือนที่ผ่านๆมานี่แหละ นี่ไง
ทะเบียน อันนี้คือทะเบียนนะคะบใบไม้หอหีบเจ็ดสามห้าสามนครปฐมค่ะส่วนผ้าประทัดยักษ์ ผ้าประทัดยักษ์ นี่ เห็นเลขชัดๆเนาะเก้าหนึ่งแปดกับเลขสาม อืม นี่เห็นไหมน่ะ เลข ประทัด
เป็นภาพของประทัด แล้วแต่ ไปดูต่อที่พยาวครับชาวบ้านอำเภอปงทำพิธีอัญเชิญเจ้าแม่ตะเคียนอายุสามร้อยปี แล้วแต่จ้า แล้วแต่จ้า

ไม่ได้ ลงนี่คือปล่อยวางหรือ
ปล่อยวางปล่อยวาง ค่ะ
เขาก็มีการอัญเชิญเจ้าแม่ตะเคียนอายุสามร้อยปี
ไว้ที่อาคารเก็บรักษาครับ

ชาวบ้านก็ไปดูไปหาเลขกันแล้วครับ
สำหรับเจ้าแม่ตะเคียนทองมีที่มาที่ไปเพราะว่าชาวบ้านไปพบอยู่ในแม่น้ำงิมครับ
ก็เลยทำพิธีอันเชิญขึ้นมาไว้ที่วัดดังกล่าว
ความยาวของต้นก็ สิบสี่จุดเก้า เมตร
เส้นรอบวงสามร้อยเก้าเซนติเมตร
ชาวบ้านรู้ข่าวก็ไปจุดทูบจุดเทียน
ขอเข้ามาแล้วก็ขอให้เจ้าแม่มา
ให้โชคให้ลาบกันหน่อยนะฮะบางคนก็โรยแป้งถูต้นตะเคียน
ได้เลขสมใจก็ไปเสี่ยงโชคกันแต่เขาไม่บอกเขาบอกว่าบอกเดี๋ยวมันจะเคลื่อน
อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาบอกในเส้นรอบวงมานะฮะ
ขนาดลำต้น สิบเก้าจุดสี่ อ่า สิบสี่จุดเก้า สินะฮะ
ความยาวแล้วก็เส้นรอบวงสามร้อยเก้าเซนติเมตร
อันนี้ก็เอามาฝากคงไม่ต้องบอกในเฟซบุ๊คแล้วล่ะ
เพราะว่าคุณผู้ชมคงจะทราบแล้วนะครับว่ามี
เรื่องอะไรปรากฏขึ้นมาบ้าง ตัวเลขนะครับ

เพราะว่าใกล้วันที่จะออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ยังไม่หมดนะคะพาไปดูเจ้าแม่คุ้งตะเคียนทอง
พนัฐนิคมชนบุรีเขาบอกว่าให้เลขแม่นนักแล
แต่แม่นแบบนี้ก็กลายเป็นภัยค่ะเพราะว่ามีมือดีมาจุดไฟเผาเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ
แล้วชาวบ้านชาวช่องก็ต้องช่วยกันแล้วค่ะ

ช่วยกันไปตักน้ำในคลองค่ะเอาไปช่วยดับไฟแบบนี้ค่ะ

นี่ไงชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเถอะนะใครที่มาเผานะขอให้มีอันเป็นไปเพราะอะไร
เพราะเคยมีคนไปลบหลู่ขึ้นไปนั่งคล่อมเจ้าแม่ตะเคียน
แล้ววันต่อมาก็ตายหลังที่หลังคลองเจ้าแม่ตะเคียนนะคุณ

นี่เป็นพลังความสามัคคีของชาวบ้านนะคะที่สุดแล้ว
เวลาสักประมาณไม่กี่นาที
เพลิงก็สงบลงสยบลงด้วยดีนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะ

พอไปถึงนะคุณนี่เพลิงสงบแล้วนะ
ไปพบตะเคียนขนาดใหญ่ถูกไฟไหม้
เสียหายเกือบครึ่งต้นนะคะ
สารแล้วก็ชุดไทยที่ชาวบ้านนำมาถวายแก้บนก็ถูกไฟไหม้
เสียหายไปบางส่วนแบบนี้ค่ะ
เราก็มีโอกาสไปพูดคุยกับชาวบ้านที่เป็นคนถ่ายคลิปไว้
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านขับรถมาบอกว่า
เห็นผู้ชายคล้ายกับคนเมาใช้ผ้าสามสีค่ะ
จุดไฟเผาสารแม่ตะเคียนแล้วก็รีบวิ่งไปดู

ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไปแล้ว เล่นมุกเหรอ มุกอะไร เล่นมุกเหรอ ไฟไหม้เอาไปฟังเสียงครับ เป่าเมา เขาแจ้งว่าคน
เมาครับเขาแจ้งผมว่าคนเมา แต่จนป่านนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ไม่รู้ครับ คือเขาเผาตรง จะเผาสามจุดตรงโคนต้น
แล้วก็ตรงตู้ที่ใส่พวกสบาย
แล้วก็เป็นสารที่ไว้ไหว้

เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหนครับ

ปกติเขาเขาให้หวยแม่นไหม
ก็มีคนมาขอก็โดนเรื่อยนะครับ

นี่ไง ชาวบ้านบอกว่าก็แม่นอยู่

เป็นชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงนั่นแหละค่ะ
คุณสุดาพรมเลิศอายุยี่สิบเก้าปีบอกว่า
คือสารเจ้าแม่ตะเคียนแห่งนี้นะ
เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน
แล้วก็เคยมาเข้าฝันเธอหลายครั้งแล้ว

แล้วสารเจ้าแม่ตะเคียนก็เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจ
ของชาวบ้านในระแวกนั้นเป็นอย่างมาก

เธอยังเชื่อนะคะว่าถ้าเกิดว่า
ไปดูในคลองหลังศาลเจ้าแม่ตะเคียน
จริงแล้วน่าจะมีท่อนตะเคียนอีกหลายต้นนะคะ

บอกว่าขอให้แม่เจ้าแม่ตะเคียนมาบอกหน่อยได้ไหม
ว่าใครเนี่ยเป็นคนเผานะคะ
มีใครทำกันแล้วแต่ก็ขอให้มาเข้าฝันบอกกันแล้วกันค่ะเพราะว่าหนูช่วงนั้นที่หนูมา
ของหนูก็ท้องหนูก็ไม่ค่อยมีเงินมีทองด้วยแล้วก็
ถูกหวยมาเรื่อยเลย ใช่ แฟนหนูก็ถูกตั้งแต่ท้องมาก็ถูกหวยมาเรื่อยๆเรื่อย พี่เขาหมายถึงลอตเตอรี่เนาะ ก็แม่นอยู่นะ ถูกบ่อย
ทีนี้เนี่ยเอาจริงก็ต้องยอมรับว่าแถวนั้นเนี่ย

ทีนี้ก็เลยว่ากันว่าคนที่มาลงมือก่อเหตุ
หรือเป็นคนจ้างคนให้มาก่อเหตุเนี่ย